อ้างเป็นตำรวจเหมือนกันที่สมุทรประการผู้ชายคนนี้ขี่รถกลับมาจากไปดื่มกินมาเรียบร้อยแล้ว
ถูกอุ้มไปตืบฮะ ตืบเนี่ยที่โรงแรมเนี่ยเปิดประตูเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องหมายเลขสิบสามโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ

เลือดนี่แบบอาบกรังตามเลย
บักสะบอม หลังจากนี้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มแน่นอน ใช่ โอ้ย
คนที่ถูกทำร้ายคนนี้ชื่อนายศักดาทวีธวัฒน์ธรรมอายุสี่สิบปี
กู้ภัยร่วมกับตันยูปฐมพยาบาลก่อนแล้วรีบเลยรีบส่งโรงพยาบาลบางจาก
เนื่องจากศักดามีบาดแผลนะครับแล้วก็เลือดออกนะครับ
แห้งกรังอย่างที่น้ำแข็งว่าน่ะใบหน้าแขนขาเต็มไปหมด
ตำรวจพระประแดงนะครับไปตรวจสอบในห้องเจอคราบเลือดนะครับที่พื้นและผนังห้องน้ำ
ที่เตียงเนี่ยพบเหรียญบาทลนกระจายอยู่ ชุดสืบสวนเก็บพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้ทั้งหมดแล้วแล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่ง
ศักดาเขาพอจะให้การได้นะนะครับก็เจ็บแหละแต่เล่าได้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผมไปนั่งดื่มที่ร้านเหล้ากับเพื่อน สามสี่ คนในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ
ผมไม่มีปัญหากับใครนะนะครับจนช่วงตีสองก็แยกย้ายกันกลับ
ศักดาขี่รถกลับคนเดียวคุณผู้ชมยอมรับว่าเมานะนะครับ
แล้วก็เหมือนเหมือนอะไรพี่เหมือนจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง
แต่จำไม่ได้ พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยตัวเองตัวเขามาอยู่ที่โรงแรมแล้ว
แล้วมีผู้ชายประมาณสองสามคนบอกเป็นตำรวจทำร้ายเขา
ถามหาข้อมูลคนขายยานะครับและยังถามหาน้องของของเขาเนี่ยนะครับ
ชื่อแอนบอกเดี๋ยวจะไปกระทืบมัน

กลุ่มคนร้ายบอกศักดาอยู่เฉยอยู่เฉยจากนั้นก็ตุบตับตุบตับตุบตับตุบตับ
นอนเจ็บอยู่แบบนี้ทั้งคืนคุณผู้ชมจนพนักงานโรงแรมมาช่วยออกจากห้องน้ำ
ศักดายอมรับกับนักข่าวว่าเขาเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ ตอนนี้เลิกแล้วนะ ไม่ได้ทำแล้ว
ตำรวจตั้งปมไว้ว่านายศักดาถูกคู่อลิ

ส่วนที่อ้างว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ

ถ้าจริงก็ดำเนินคดีกันไปครับ